ต้องถามคุณผู้ชมกับคุณสุภาษารานะคะว่าคุณเคยเห็นเต่าไหว้พระไหม

จะพาไปดูเต่าไหว้พระอันนี้ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเป็นเต่าเลยนะคุณผู้ชม
เป็นเต่าจริงแล้วมันเดินขึ้นบันไดอุโบสถเพื่อไปไหว้พระ

ต้องบอกกันว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปีละครั้งแต่เกิดทุกปีนะคะ ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่วัดสวนขันค่ะ
เนี่ยเต่าตัวนี้มันขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ค่อยไต่บันไดขึ้นไป
ขึ้นไปที่เป็นสาราค่ะ
สาราประดิษฐานรูปปั้นหลวงพ่อท่านคล้ายซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขัน
ในอดีตเนี่ยท่านเป็นที่เคารพของเป็นที่เคารพนับถือประชาชนมาก
เขาบอกว่าท่านเนี่ยพูดจาศักดิ์สิทธิ์
จนมีคำพูดติดปากว่าพ่อท่านคล้ายวาจาศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านเขาบอกว่าเต่าตัวนี้เป็นของหลวงพ่อ
ซึ่งเต่าตัวนี้จะคลานมาที่สารานี้ทุกปี
แต่มาแค่ปีละครั้งนะคะ
พอมาถึงเนี่ยก็จะค่อยไต่บันไดขึ้นไป

แล้วพอไปถึงที่ฐานรูปปั้นหลวงพ่อท่านคล้าย
ก็จะหยุดสงบนิ่งเหมือนเป็นการแสดงความเคารพ
หลังจากนั้นเนี่ยพอสงบนิ่งสักแป๊บหนึ่ง

แล้วก็คลานหายกลับเข้าไปในป่าตรงจุดเดิม
เป็นประจำทุกปีนะคะ
ใครที่มาวัดสวนขวัญแล้วก็ได้เห็นเต่าตัวนี้

เพราะช่วงที่เต่าปรากฏตัวออกมามักจะมีเรื่องราวดีค่ะ

ใครเขียนอะไรหรือเปล่านั่น
อ๋อสอเสือกับอะไรสักอย่าง

แต่ไม่แน่ไม่แน่เพราะบางทีประชากรเต่าก็เขาอาจจะมีการเหมือนเหมือนลง

ก็ไปเจอเต่าตัวนี้กำลังคลานขึ้นไปที่สาลาพอดี

เขาก็อธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นพฤติกรรมแบบไหน
ของเต่าที่จะต้องมาทุกปีที่เดิม

นั่นน่ะสิอันนี้น่าสนใจ